คุณผู้ชมมาดูเรื่องของคลิปหัวร้อนบนท้องถนนอีกแล้วนะคะ

พลเมืองดีที่เขามีกล้องวงจรปิด
ซึ่งติดอยู่ที่ขออภัย

เขาทำอะไรน้าเหรอ ผม ผมมีกล้อง น้าจะเอาไหม น้าเอารูปปะ เออคุณคะคือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ร่างกายปกติแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาวิวาทกันบนท้องถนนเนี่ย

มีกล้องติดหมวกหมวกกันน็อกเนี่ย

พี่ที่เป็นผู้ชายเสื้อสีน้ำเงิน

แต่ประเด็นคือคนทำคุณไม่อายเด็กข้างหลังคุณเลยเหรอ?

คนที่ขี่ที่ไปตบชายพิการ

เออทีนี้เราก็ไปถามอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ
ไหนก็ได้ยินเสียงคนพิการแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เราก็ไปถามฝั่งที่ไปตบคนพิการเนี่ย

กำลังขี่รถกลับมาจากสะพานเหล็ก
มีน้องชายนั่งซ้อนท้ายมาด้วย

เขาก็เลยถามลุงพิการคนนี้กลับไป

เขาอ้างบอกว่าลุงเนี่ยไปต่อยเขาก่อน

คือคลิปก่อนหน้านี้เราไม่เห็น
แต่ว่าเขาอ้างบอกว่าลุงพิการไปต่อยเขาก่อน

ไป เนี่ยเห็นไหมถีบรถด้วยเขาบอกว่าขอโทษแหละเพราะว่าเขาใจร้อน